สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงในไทยรัฐบันเทิงเที่ยงนี้กับใบตองรัชตะวันแล้วนะคะข่าวแรกวันนี้ค่ะมากันที่เรื่องราวของหนึ่งในทายาทโบนันซ่านะคะอย่างหนุ่มภูผาเตชะนรงค์ค่ะ
หนุ่มภูผานะคะก็มีข่าวว่ากำลังกุ๊กกิ๊กอยู่กับสาวมิ้นท์ชาลิดามาได้พักใหญ่แล้วแหละแต่ว่าล่าสุดนี้สิคะมีข่าวแว่วมาว่าคุณพ่อของสาวมิ้นท์นั้นออกอาการห่วงลูกสาวสุดๆเลยงานนี้หนุ่มภูผาเขามีวิธีพิชิตใจพ่อตายังไงไปดูกันค่ะ
เป็นอีกหนึ่งคู่รักวัยทีนนะคะที่คบหาดูใจกันอยู่ในสายตาผู้ใหญ่มาโดยตลอดสำหรับนางเอกสาวมิ้นท์ชาลิดาและทายาทโบนันซ่าภูผาเตชะนรงค์แต่ก็ไม่วายมีข่าวออกมาว่าคุณพ่อของฝ่ายหญิงห่วงลูกสาวสุดๆงานนี้ค่ะภูผาออกมายอมรับว่าข่าวเนี่ยค่อนข้างเป็นความจริงแต่เวลาที่ทั้งสองคนจะทำอะไรหรือว่าไปไหนมาไหนกันก็จะอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่เสมอ
โดยเจ้าตัวก็เข้าใจถึงความเป็นห่วงของครอบครัวฝ่ายหญิงและพร้อมจะระมัดระวังไม่ทำให้มิ้นเกิดเรื่องเสียหายก่อนจะย้ำว่าสถานะตอนนี้ก็ยังคงเป็นคนที่สนิทกันแต่ไม่ขอใช้คำว่าแฟนค่ะ
คืออยู่แบบนี้อยู่แบบไหนก็แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องเอาคำนี้มานิยายอะไรก็ได้
ไม่ได้เป็นเพราะคุณพ่อออกตัวว่าห่วงดุอะไรอย่างนี้เลยไม่กล้าใช้ อ๋อไม่ไม่ไม่
อย่างนั้นนะครับก็คือเอาความสบายใจดีกว่า